ไปดูเรื่องงานไม้ดอกไม้ประดับค่ะ
ซึ่งจัดขึ้นปีนี้คุณผู้ชมเป็นครั้งที่ สี่สิบเอ็ด แล้ว
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะเขาแห่ไปชมนับหมื่นค่ะ
กับขบวนบุภาชาติ ยี่สิบสอง ขบวน
นี่แหละค่ะทันทีที่ขบวนบุภาชาติทั้ง ยี่สิบสอง ขบวน
เคลื่อนผ่านนักท่องเที่ยวที่รอชมความสวยงามมากกว่าหมื่นคน
หลายคนหยิบกล้องโทรศัพท์มือถือ
กล้องถ่ายรูปขึ้นมาเก็บภาพความสวยงามของขบวนรถ
ตกแต่งด้วยดอกไม้นานาพันธ์
เพื่อที่จะไปแสดงภายในมหากรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่
ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด จัดขึ้นตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา
แล้วจะสิ้นสุดวันนี้นะคะคุณผู้ชม
ปีนี้จัดภายใต้แนวคิดดอกไม้สะพรั่งงามเทิดนามองค์ภูมิพลนั่นเอง
โดยมีนายปวินชำนิประสาท
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นประธานในพิธีเปิดนะคะ
แล้วก็มีการปล่อยขบวนรถบุพชาติ
จากสะพานนวรัฐถนนท่าแพร
ไปยังสวนสาธารณะหนองบวกหาดในตัวเมืองเชียงใหม่นั่นเองค่ะ
ซึ่งรถบุภาชาติทั้ง ยี่สิบสอง ขบวน
ก็มีหน่วยงานมีองค์กรต่างในจังหวัดเชียงใหม่
ช่วยกันตกแต่งเพื่อที่จะเข้าร่วมขบวนแห่
แล้วก็ร่วมประกวดเพื่อชิงถ้วยพระราชทาน
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ
โดยบรรยากาศของขบวนแห่ก็คึกครื้นค่ะ
เพราะว่ามีวงโยธวาทิศจากโรงเรียนในจังหวัดเชียงใหม่
ที่ได้แชมป์จากการแข่งขันระดับนานาชาติ
รวมถึงระดับโลกเนี่ยร่วมนำขบวนด้วย
เป็นการสร้างสีสันแล้วก็อีกหนึ่งความสวยงาม
ก็คือการแสดงแบบล้านนาไทยนั่นเองนะคะ
โหดูสิหลังจากที่เสร็จสิ้นสิ้นสุด
ขบวนแห่รถบุพชาติแล้วเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็นำรถทั้ง ยี่สิบสอง คันไปจอดไว้
ที่หน้าสวนสาธารณะหนองบวกหาด

เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชมความงาม
รวมถึงได้ถ่ายภาพกันอย่างใกล้ชิด
ส่วนเวทีการแสดงย้ำนิดนึงค่ะว่าคืนนี้พลาดไม่ได้
เพราะว่ามีการประกวดนางงามบุพชาติ
แล้วก็นางงามบุพชาตินานาชาติด้วยนะ
อกจากนั้นก็จะมีการประกวดไม้ดอกไม้ประดับ
พร้อมทั้งเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ชุมชนจาก ยี่สิบห้า อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ด้วย

คืนนี้เดี๋ยวน่าจะไปดูการประกวดที่สวยงามแบบนี้